ท่านผู้ชมครับแม่บางงานมันสำคัญเลื่อน
ไม่ได้จริงนะฮะมีงานแต่งงานที่พัท
เจ้าเบ่าของเธอเนี่ยเมื่อเจ้าเบ่ามาไม่ได้นะสุดท้าย
เนี่ยแต่งกับแม่เจ้าเบ่าแทนก็แล้วกัน อ่าเดี๋ยวไปดูคลิปกัน ค่ะ

ทุกผู้ชมครับก็จะมีคลิปอยู่สองสามคลิปนี่นะฮะที่คุณน้ำฝนนะฮะคุณน้ำฝน
เป็นเจ้าของโพสต์แล้วก็เป็นเจ้าสาวด้วยกำลังเข้าพิธีมงคล
สมรส กับแม่เจ้าเบ่า กับแม่สามีนี่เห็นไหมฮะขนมขนมเต็มเลยนี่นะครับ
สดห้าหมื่นทองอีกหนึ่งบาททำพิธีอย่างถูกต้องทุกอย่างตามประเพ
น่ารักมากเมื่อเจ้าเบ่ามาไม่ได้แต่งกับแม่สามีเลยแล้วกันนะ
ครับหลายคนก็สงสัยอ้าวเจ้าบ่าวไปไหนอะคุณน้ำฝนบอกว่า
ครอบครัวเจ้าบ่าวบอกไม่เอาแล้วไม่ต้องเลื่อนแล้วดูร่งดูเลิกมา
แล้วแต่งเลยก็แล้วกันเดี๋ยวแม่ทำหน้าที่แทน วันนี้ผู้สื่อข่าว
ของเราไปที่บ้านเจ้าเบานะฮะอยู่ที่ตำบลชุมพลอำเภอศรี
นครินทร์จังหวัดพัทธลุงนะฮะนี่ฮะหายเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่า
งานแต่งตั้งแต่สิบเอ็ดมีนามิถุนายนที่ผ่านมามีนาคมที่ ผ่านมา นี่ฮะหายเรียบ มีนาคม ค่ะค่ะ
ร้อยแล้วตอนนี้ สิบเอกบุญยฤทธิ์นะเป็นทหารสังกัดรอยี่สิบห้าพันหนึ่งจังหวัด
ชุมพรบอกว่าอย่างนี้ ตอนนั้นเนี่ยลาพักร้อน ก็เลยพาภรรยาก็คือน้ำ
ฝนเนี่ยมาที่บ้านแม่ที่พัทธลุงเมื่อสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
ก็คุยกันว่าเดี๋ยวจะยกขันหมากมาขอภรรยาก็จัดที่บ้านกันเลย
แล้วก็แล้วกันนะเป็นขันหมากแบบขอแต่งกันแบบครอบครัวทั้งสอง
ฝ่ายตกลงกันอยู่แล้วว่าจะแต่งแบบเรียบง่ายแต่แล้วมีเหตุไม่คาด
ร่วมพิธีงานแต่งไม่ได้ก็เลยตัดสินใจให้แม่เนี่ยเข้าพิธีแทน
เจ้าเบ่า ส่วนช่วงพิธีการต่างๆเนี่ย สิบเอกบุญยฤทธิ์บอกว่าผมอยู่
ตลอดนะใช้ video call เอา วีดีโอคอลอยู่ตลอดเห็นไหมเจ้าสาวจะถือ ถือมือถืออยู่
หลายคนก็ถามว่าทำไมพี่ไม่เลื่อนล่ะ สิบเอกบุญยฤทธิ์บอกว่า ก่อนหน้า
นี้นะตอนได้เลิกครั้งแรกจะจัดงานแต่ง ทางฝั่งบ้านเจ้าสาวเนี่ย
ตามเลิกนี้เลยให้แม่เจ้าเบ่าเนี่ยทำหน้าที่แทนเจ้าเบ่า
แล้วก็พอเลิกครั้งที่สองเป็นผมติดโควิด ถึงเลยต้องให้แม่ไปเพราะว่าถ้าเลยจากนั้นมันห่างเป็นสองสามเดือน ถึงจะมีเลิกครั้งต่อไป นี่ฮะทุกผู้ชมครับ
ส่วนคุณน้ำฝนนะฮะเจ้าสาวนะครับทุกผู้ชมครับ

มากที่รักแล้วก็เอ็นดูเธอเหมือนกับลูกสาวคนหนึ่ง
เพราะว่าหนูก็แบบ ลูกสอง ก็ ดีใจอะค่ะที่แบบว่าแม่ไป เพราะว่าหนูก็แบบ ลูกสองแล้วไงแม่ไม่ ก็ดีใจที่แบบเขารับได้
แล้วก็ทางบ้านก็แบบว่าขอพิธีแบบเรียบง่ายไม่ไม่ไม่ได้อะไรมากมาย แค่ ว่าครอบครัวเขารับได้แล้วก็เอ็นดูรักเราแบบนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ อืม หนูมีอะไรจะบอกคุณแม่สามีบ้างไหม
ก็ดีใจค่ะก็ขอบคุณค่ะที่แบบว่าเอ็นดู
ใช่เพราะว่า มันน้อยคนนะคะที่แบบว่าจะรักเราแบบเอ็นดู
อีกคนนึงอย่างนี้ค่ะ
ส่วนคุณแม่เจ้าเบ่านะฮะที่เข้าพิธีแทนลูกชายนะครับ
บอกว่ารักแล้วก็เอ็นดูลูกสะพ้ายคนนี้มากนะเป็นคนน่ารัก
แล้วตอนนี้ก็ดีใจมากเมื่อกี้เห็นคุณน้ำฝนใช่ไหม

ใส่ชุดคลุมท้องแล้วตอนนี้ตั้งท้องแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะมีหลานย่าแล้วนี่คุณแม่บอก
มากกว่า ค่ะ

ครอบครัวนี้คุณแม่สามีก็น่ารักมากเลย